ผู้ชมด้วยความดี ดีครับ
ก่อนหน้านี้นะคะพูดถึงสุชาวนุษนุ่ม
ใครก็รู้จักนะคะโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

ใช่ค่ะกัปตันกบก่อนหน้านี้ก็เป็นคนที่หน้าตาไปทางค่อนข้างดีอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้หล่อขึ้นกว่าเดิม
จะหล่อขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอะไร

ในสังคมออนไลน์นะคะพากันแชร์แล้วก็ชื่นชมภาพของสิบเอกสุชาวนุชนุ่ม
หรือว่ากัปตันกบกัปตันทีมของประสาทสายฟ้าบุรีรัมยูไนเต็ด
ขณะที่กำลังช่วยเหลือคุณลุงคนหนึ่งค่ะ
เก็บขยะนะคะซึ่งคุณลุงคนนี้ก็เจ็บขาอยู่ด้วยค่ะ
เป็นการเก็บขยะกลางถนนสภาพอากาศนี่ร้อนจัดนะคะ
โดยนางสาวนันทนัทรอดเขียวค่ะเป็นผู้โพสต์ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าว
สายตรวจโซเชียลนะคะบอกว่าลุงคนนี้เข็นรถเก็บขยะมาจากจังหวัดมหาสารคาม
พอมาถึงโรงเรียนหน้าโรงเรียนพัทรบพิษนะคะจังหวัดบุรีรำ
ลุงนี่ได้ล้มลงเลยนะคะกลางแดดค่ะ
โดยมีพี่กบสุชาวนุชนุ่มเนี่ยกำลังช่วยเหลือพร้อมทั้งเรียกให้เพื่อนๆเนี่ยไปซื้อ
ซื้อข้าวซื้อน้ำในโรงเรียนมาให้คุณลุงกินด้วย
แล้วก็ยังให้เงินจำนวนหนึ่งกับคุณลุงรายนี้
จากนั้นพี่กบก็ได้ขี่รถออกไปนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะ กัปตันกบสุชาวนุชนุ่มคนนี้เปิดเผยกับสายตรวจโซเชียลว่า
เมื่อวานนี้จากเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะ

ในช่วงเช้าขับรถผ่านหน้าโรงเรียนภัทรบพิตรก็เห็นคุณลุงนอนอยู่กลางถนนตอนแรก
ขับเลยไปแล้วแต่ว่าเอ๊ะยังไงดีนะคะ

ใช่ค่ะขับรถวกกลับมาค่ะ
เพราะว่ากลัวคุณลุงจะเป็นอะไรนะคะ
พอไปถามคุณลุงบอกว่าหิวข้าวเดินไม่ไหวแล้ว

จากนั้นกัปตันกบก็ช่วยพยุงคุณลุงไปหลบแดดในโรงเรียน
แล้วก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้นะคะ
นอกจากนี้กัปตันกบสุชาวค่ะ
ฝากถึงชาวเน็ตที่ชื่นชมบอกว่า

เห็นคนอื่นเดือดร้อนต้องเข้าไปช่วยเหลือ
หากขับรถผ่านไปแล้วมารู้อีกทีว่าเขาเป็นอะไร
ก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่า
มีโอกาสช่วยเหลือแล้วทำไมถึงไม่ช่วย

ใช่ค่ะฉะนั้นไม่ว่าถ้าใครก็ต้องช่วยเหลือเหมือนกัน
เป็นเรื่องที่ไม่น่าอายแน่นอนนะคะ
ตนเองไม่ต้องการจะได้เสียงชื่นชมอะไรมากนัก
เพราะว่าเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง